มาดูเรื่องนี้ที่จังหวัดตากเขาว่ากันว่ามีวิญญาณเฮียนนะคะ
เล่าถึงความเฮียนนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เขาโพสต์เอาไว้ว่าจำได้ไหมเหตุการณ์รถสิบล้อชนสะพานลอย
เจอสิ่งลี้ลับเหลือเชื่อของสองดวงวิญญาณที่ประสบปฏิเหตุรถบรรทุกสิบล้อ
ไปชนกับสะพานลอยครับรถอะพุ่งชนสะพานลอยคนข้ามแล้วคานสะพานลอยมันหล่นลงมา
คนขับเป็นผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนไทยแล้วก็มีคนงานชาวเมียนมาวัยห้า
นั่งมาด้วยเนี่ยเสียชีวิตทั้งคู่คือเสียชีวิตคาซากรถ
เขาก็เลยเอาภาพในอดีตมาให้ดูเหตุการณ์บนทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์
ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อุบัติเหตุเนี้ยผ่านมาเดือนกว่าแล้วนะคะ
แล้วคนที่เขาโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกเขาบอกว่าน่ากลัวจริง
เพราะว่ามีชาวบ้านมีกู้ภัยที่เคยไปร่วมเก็บศพเห็นวิญญาณมาขอข้าวกิน
มีเด็กสามขวบถูกผีเข้าสิงด้วยจนถึงขั้นต้องเอาอาหารไปเซ่นไหว้ที่จุดเกิดเหตุเหตุการณ์เนี้ย
ทีมข่าวก็เลยอะงั้นขอคุยด้วยหน่อยคนโพสต์อะ ครับ
นายชาววัดทัศนียานนท์เขาเป็นอาสากู้ชีพนะคะ
ลนิธิพิทักการเขตอำเภอแม่สอดเขาพาไปเลยค่ะไปดูที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ทีมกู้ชีพนำอาหารคาวอาหารหวานนำน้ำไปเส้นไหว้
ไปจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณทั้งสองให้มารับของเส้นไหว้
แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ตรงนี้ค่ะ
เหตุการณ์มันเป็นเดือนแล้วนะคะ ทำไมถึงยังมีวิญญาณยังอะไรอยู่ ใช่ครับ ครับ
นายชาววัดอาสากู้ชีพบอกว่าก็เนี่ยหลายวันก่อนตอนกลางคืน
เขากับกู้ชีพบางคนอะขับรถกู้ชีพผ่านตรงนี้ครับ
แล้วเขาเห็นเลย ดวงวิญญาณสองดวงยืนอยู่ข้างศาลาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วดวงวิญญาณทั้งสองเนี่ยแต่งตัวคล้ายกับสองศพที่เขาเป็นคนเก็บศพไปส่งโรงพยาบาล
เห็นแล้วแบบยืนอยู่แล้วหายวาบไปกับตา คือตอนแรกนึกว่าเป็นชาวบ้าน ครับ
มาหาสัตว์น้ำในทุ่งนาแต่ทำไมชาวบ้านหายตัวได้ไวขนาดเนี้ย
วิญญาณเหมือนกันเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ เห็นเป็นลักษณะชายสองคนครับ
ยืนอยู่อีกคนนึงนี่จะใส่กางเกงวอร์มก็คือมีสะพายย่ามใส่เสื้อสี
วันที่เขาเสียชีวิตนะครับคือตรงกันหมด จำได้ จำได้ครับจำได้ คิดว่า

บิดออกมา ยืนอยู่ตรงตรงตรง ยืนยืนอยู่ตรงไหนนะ

ทีมข่าวก็เลยเดี๋ยวลองไปถามหลายคนดูก็แล้วกัน
ว่ามีใครเห็นวิญญาณอะไรบ้างหรือเปล่าเป็นคนงาน
ที่บอกว่ามีดวงวิญญาณสองดวงไปยืนอยู่อะนะครับ
เขาบอกว่าหลายวันก่อนค่ะลูกชายเขาอายุสามขวบ
มีอาการผิดปกติคล้ายโดนผีสิง
เขาก็พักผ่อนกันอยู่ในบ้านจู่ลูกชายตัวสั่น
แล้วก็ตะโกนพูดเหมือนกับขอขนมขอข้าวกิน
เด็กเพิ่งสามขวบเองนะ แล้วก็เสียงมันไม่ใช่เสียงเด็ก เสียงไม่ใช่ลูกชายเขาอะ
เขาก็ตกใจมากหาข้าวหาน้ำมาให้ลูกชายกิน
อาการมันก็หายไปเขาก็ยกมือไหว้บอกว่า
บอกกับผีบอกกับวิญญาณว่าอย่ามารบกวนกันอีกเลยนะ
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณมาขออาหารผ่านร่างของลูกชาย
พอเรื่องราวเหล่านี้แชร์ไปในโลกออนไลน์
ถนนสายนี้ตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยมีคนผ่านอยู่แล้วด้วยอะนะ

เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้องใช้วิจารณญาณ
แต่จุดตรงนี้ขณะเขาเป็นกู้ชีพกู้ภัยนะครับ

ต้องเนี่ยไปจุดทูปไปบอกกล่าวเอาอาหารข้าวหวานไปวาง คือตรงนี้คือเลือดเลยเนาะ คือ

กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาจะมีสัมผัสพิเศษบางอย่างที่ไม่เหมือนเรา